สัปดาห์นี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับฝาแฝด
พวกเขาจะมาประลองความแม่นกับเรา

ปลาดุกกับปลาช่อนมัดติดกัน